เราติดตามรายงานนะฮะเพราะว่ามีทั้งชาวไทยทั้งชาวลาว
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเป็นแสนนะครับไปร่วมงานที่นี่นะครับ
เราติดตามรายงานจากทีมข่าวของเราฮะ
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
จังหวัดนครพนม บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาว
ที่ต่างพร้อมใจกันมา นมัสการพระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เนื่องในโอกาสวันเพ็ญเดือนสามหรือวันมาฆบูชา
พุทธศาสนิกชนจะนมัสการพระธาตุพนมกันแบบเรียบง่าย
โดยการตั้งจิตอธิษฐานและใช้ดอกดาวเรืองบูชา
เพราะดอกดาวเรืองมีชื่อเป็นมงคล เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง
นางสุวรรณรีสุวรรณพงศ์เดินทางมาจากเมืองจำปาสัก ประเทศลาว
เธอบอกว่าตั้งใจมา นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มานมัสการพระธาตุพนม
เพราะเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เช่นเดียวกับนายหมงอภัยโส ชาวจังหวัดนครพนม
เมื่อมีงานประเพณีสำคัญจะมาช่วยงานที่วัด
เพราะเชื่อว่าพระธาตุพนมบรรจุพระอุรังคธาตุ
คือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
หากมีโอกาสมาไหว้ สวดมนต์และทำกรรมฐาน
จะถือว่าเป็นคนมีบุญบารมีมาก
หากเสียชีวิตก็จะได้ขึ้นสวรรค์
ศรัทธาในองค์พระธาตุพนมนี่รู้แล้วว่าเมื่อเราเป็นพุทธศาสนิกชนก็มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าอยู่แล้วได้ศึกษาพุทธประวัติบ้างได้ฟังเทศน์ฟังบรรยายจากครูบาอาจารย์บ้างทำให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้เคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่ใดก็ตามเป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าผู้คนจะเคารพนับถือเป็นอย่างมากเหมือนกับองค์พระธาตุพนมซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุคือกระดูกส่วนหัวอก
ส่วนทางวัดได้จัดรูปแบบงานให้ร่วมสมัยมากขึ้น
แต่ความศรัทธายังคงอยู่
และเปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวลาว
ได้มาพบปะกันทำให้เกิดความสามัคคีปองดอง
เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ เข้ากราบไหว้สักการบูชาพระธาตุ
บำเพ็ญบุญกุศลในงานพระธาตุ

เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน

รวมพวกเราได้ความรัก
รวมพรรคเราได้ความสามัคคี

เราก็ได้ความรักความสามัคคีในจุดมุ่ง
อยากให้คนมาทำความดีร่วมกัน
สำหรับงานนมัสการพระธาตุพนมเป็นอีกปี
ที่ตรงกับวันมาคบูชา
ทางวัดจึงขยายพื้นที่ให้กว้างขวางมากขึ้น
เพื่อรองรับประชาชนที่มาร่วมงาน
โดยชาวลาวจะโดยสารมาทางรถประจำทาง
รถส่วนตัว และทางเรือ
ห่างจากวัดประมาณ ห้าร้อย เมตร
คาดว่าจะมีคนเดินทางมาร่วมงานมากกว่าปีที่แล้วไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คน เนื้อแพรพงสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน